ทีนี้มาอัปเดตความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
กรณีที่เจ๊ปากแดงเนี่ยคือคนที่เขาเจ็บเนี่ย
แล้วก็เป็นลูกหนี้เนี่ยเขาบอกว่าเจ๊ปากแดงเนี่ย
ปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยโหดเขาไปกู้มาสองหมื่น
คิดดอกรายวันร้อยละสองต่อวัน
เงินต้นสองหมื่นจ่ายดอกไปแล้วเจ็ดหมื่นสองพันบาทถ้วน
ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วก็เลยบอกว่าผมขอจ่ายแต่ต้นแล้วกัน
จ่ายต้นไปห้าพันเหลือต้นอีกหมื่นห้า
ปากแดงแกโกรธค่ะแกโกรธแล้วส่งคนไปสะกดรอยตาม
แล้วไปทำร้ายร่างกายลูกหนี้รายนี้ค่ะ
ตำรวจเนี่ยไปเรียกเจ๊ปากแดงมานะฮะ
เจ๊ปากแดงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาบอกไม่ได้ปล่อยเงินกู้นอกระบบ
ไม่ได้เป็นเจ้าหนี้ดอกเบี้ยโหดเป็นแค่แม่ค้าเดี๋ยวฟังเสียงเจ๊ปากแดงหน่อยค่ะ
เจ๊แต่ว่าตอนนี้ยืนยันไหมว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ปล่อยเงินกู้

เราทำอาชีพอะไรครับปกติครับ ขายของค่ะ
นี่แหละค่ะเจ๊ปากแดงปิดแมสแบบนี้นะคะก็เลยไม่เห็นว่าปากสีแดงหรือเปล่านะคะ
หรือว่าเป็นแค่ฉายานะฮะชื่อจริงก็คือนางสาวมาลีวรสวัสดิ์อายุสี่สิบปีค่ะ
ตอบคำถามนักข่าวสั้นบอกว่าไม่ได้ปล่อยเงินกู้ก็คือปฏิเสธนั่นแหละ
ไม่ได้ปล่อยเงินกู้นอกระบบแต่ทำอาชีพค้าขายเท่านั้น
คุณไม่ได้ปล่อยเงินกู้แต่คุณให้กู้สองหมื่น
แล้วคิดดอกเบี้ยรายวันร้อยละสองต่อวัน
นี่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดแน่นอนนะคะโดนแน่แล้วนะคะ

เมื่อวานนี้เจ๊ปากแดงค่ะพร้อมด้วยสามีชื่อว่านายสุวพันธ์ ดำคลองตันอายุ สี่สิบหก ปี แล้วก็นายอารยะเล็กคูอายุ สามสิบสอง ปี ลูกน้องนะคะ เดินทางไปพบกับพนักงานสอบสวนสภ.บ้านแพงของจังหวัดนครพ
จากที่เจ๊ปากแดงถูกนายสกุลศรีรักษาอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นสมาชิกอบตบ้านคำนกกกตำบลหนองแหวงนะครับ
เป็นผู้บาดเจ็บไปแจ้งความให้ตำรวจดำเนินคดี
แล้วก็เป็นคนกล่าวหาเจ๊ปากแดงเนี่ยปล่อยเงินกู้นอกระบบดอกเบี้ยโหดนะฮะ
เรียกเก็บดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
รวมทั้งให้ลูกน้องบุกทวงหนี้แล้วก็ทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยได้เชิญตัวคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเนี่ย

ทีนี้จากการสอบสวนทราบว่าเมื่อช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อย
นายสกุลคนเจ็บไปกู้เงินนอกระบบจากเจ๊ปากแดงมาหนึ่งหมื่นบาท
โดยคิดอัตราดอกเบี้ยรายวันร้อยละสองต่อวัน
ต่อมาไม่นานภรรยาของคนเจ็บก็คือภรรยาของนายสกุลเนี่ย

ปากแดงก็เลยบอกว่าอะงั้นรวมเป็นก้อนเดียวเลยละกัน
ก็คือ สองหมื่น บาทอันนี้เงินต้นนะ
เงินต้นสองหมื่นบาทคุณรู้ไหมจ่ายดอกเบี้ยอย่างเดียวเนี่ย
วันละสี่ร้อยบาทสูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำอีกค่ะ

ผมส่งดอกเบี้ยมานานกว่าหกเดือนรวมเป็นเฉพาะดอกนะครับ

ส่งแบบนี้นะคะไม่ไหวจริงเขาก็เลยบอกว่า
โทรศัพท์ไปต่อรองกับเจ๊ปากแดงบอกว่า
ไม่ขอจ่ายดอกอีกแล้วนะจะขอจ่ายต้นอย่างเดียว
แล้วช่วงเดือนมีนาคมนายสกุลพูดจริงทำจริงค่ะ
แกก็เลยจ่ายเงินต้นให้กับเจ๊ปากแดงไปห้าพันบาท
ก็เท่ากับว่านายสกุลคิดเองนะ
จ่ายไป ห้าพัน เงินต้น สองหมื่น จ่ายไป ห้าพัน ลบกันเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน
แสดงว่าเหลือเงินต้นหมื่นห้าใช่ไหม
เจ๊ปากแดงพอแกรู้แบบนี้ค่ะว่าเอ้าทำไมเงินต้นเหลือ๑๕๐๐
แกโกรธทันทีเพราะแกไม่ได้ตกลงด้วยไง
ฝ่ายนายสกุลคนเจ็บเขาตกลงด้วยตัวเขาเองนะคะ
สุดท้ายสิ่งที่นายสกุลเล่าให้ฟังต่อก็คือ
พอเจ๊ปากแดงแกไม่พอใจนะแกส่งคนสะกดรอยตามเลยค่ะ
กระทั่งคืนวันที่แปดธันวาคมที่ผ่านมา
นายสกุลคนเจ็บไปร่วมงานศพในตำบลโพนทองอำเภอบ้านแพง
แล้วจอดรถนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ในรถรอรับภรรยากลับบ้าน
จู่สามีของเจ๊ปากแดงกับลูกน้องรวมห้าคน
เดินมายืนข้างรถทั้งซ้ายและขวา
แล้วเปิดประตูรถลากนายสกุลเนี่ยลงไปตืบลงไปกระทืบค่ะ
ก่อนที่สามีของเจ๊ปากแดงจะใช้ด้ามปืนพกสั้น
บเข้าไปที่ใบหน้าด้านขวาหนึ่งครั้งจนล้มลงกองกับพื้น
แม้ว่าตอนนั้นคนเจ็บจะตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
แต่ว่ากลุ่มคนก่อเหตุเนี่ยอันนี้นายสกุลเล่านะ
ยังรุมทำร้ายจนสะบักสะบมสะบักสะบอมแล้วก็รีบขับรถหลบหนีไปค่ะ มันก็ดึงกระชาก
กันดึงคอเสื้อผมลงมาจากรถ จากตอนแรกสองคนมีตัวสูงแล้วก็ไอ้ตัวเล็กวันนี้ ที่มีมาชุลมุนกับพี่ แล้วเพื่อนมาอีกกี่คน มาอีกสามเป็นห้า อ่าอ่า อ่าอ่ามีสามีเจมาด้วย ครับ ครับมาอีกสามครับ ห้า โดยมีเฮียนั่นแหละ ครับก็เข้ามายืนใกล้ๆยืนคุมเชิงใกล้ๆอยู่พวกนั้นก็ไอ้นั่นผมอยู่ แต่ครับดอกที่ผมจะซุดน่ะ มันควักปืนออกมา แล้วก็ตบเข้าที่ใบหน้าผม รุมแต่
ก็ร้องบอกลูกน้องว่าเอามันให้ตาย

นี่ค่ะสกุลก็ยังเจ็บอยู่นะคะ
ส่วนเจ๊ปากแดงกับสามีเนี่ยปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะ
อ้างบอกว่าวันเกิดเหตุนายสกุลยืมเงินในวงพนันสองหมื่นบาท
ก่อนที่คนเจ็บเนี่ยจะทะเลาะวิวาสกับลูกน้องของเจ๊ปากแดง

อันนี้เจ็บจากการที่ลูกน้อง ทำร้ายร่างกายในวงพนันเนี่ยนะคะเขาบอกแบบนี้นะ ครับ
พนักงานสอบสวนมีการแจ้งสี่ข้อหานะคะ นะฮะสำหรับ
เจ๊ปากแดงเนี่ยก็คือให้ผู้อื่นกู้ยืมเงินโดยคิดอัตราดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดร่วมกันทวงหนี้โดยการใช้ความรุนแรงร่วมกันทำร้ายร่างกายแล้วก็มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะจากนั้น
ก็ควบคุมตัวเจ๊ปากแดงสามีแล้วก็ลูกน้องเนี่ย
ไปขอสารฝากขังคัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
แต่ว่าต่อมาค่ะสารท่านได้อนุญาตให้ประกันตัวผู้ต้องหาทั้งสามคน
ในวงเงินประกันเป็นเงินสดคนละ ห้าหมื่น บาทนะคะ
นายสกุลให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมข่าวบอกว่า
แม้ว่าเจ๊ปากแดงกับพวกจะปฏิเสธว่าไม่ได้ปล่อยเงินกู้
แต่ข้อมูลน่าสนใจคือ มีลูกหนี้ในพื้นที่อำเภอบ้านแพง ครับ
แล้วก็อำเภอนาธมจังหวัดนครพนมอีกจำนวนมาก
ไปร้องขอความเป็นธรรมที่ศูนย์ดำรงธรรมเรียบร้อยแล้ว
จากนี้ก็จะรวบรวมลูกหนี้ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม
เดินหน้าเอาผิดกับเจ๊ปากแดงให้ถึงที่สุดนะคะ